ร่วมสนุกร่วมโชคดีกับเรากับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

เพียงสิบบาทอาจทำให้คุณได้แบบนี้

อย่าลืมแวะไปหยิบเครื่องดื่มคาราบาลแดง

แล้วส่งฝามาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

รีบหน่อยพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว

ขอให้งวดนี้ปังทีเถอะ

ถ้าพัทยาวัดที่ใหญ่ใช่ไหมล่ะ

รู้แล้วใช่ไหม รู้นะ

คันโซคูณสองมาร่วมในกิจกรรม บาวแดง

ไทยสร้างอาชีพปีสองอย่ารอช้าไปหาผู้โชคดีกันเลยโกยกันเลยจ้า โอ้โห เอา
เอา ลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ได้ไหม

ผู้โชคดีได้แก่

จริงคุณคือหนึ่งในล้านที่ได้โชคดีแบบนี้นะคะ
ก็ยังคงลุ้นกันต่อได้อีกสำหรับคนที่รอคอยอยู่นะ
ดีไหมว่าถ้าหากว่าเราเป็นผู้โชคดี ยังไง
ได้ลุ้นล้านหรือลุ้นมอเตอร์ไซค์จะเอาไปต่อยอดไปลงทุนอะไรดีอะ
จะไปลงทุนด้านไหนอะไรยังไงก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันมีความเสี่ยงนะ
คุณต้องศึกษาหาความรู้ในด้านนั้นด้วย
แล้วมันมีการลงทุนอะไรที่มันไม่ค่อยเสี่ยงบ้างไหมคะ
ลงทุนอะไรเสี่ยงแค่ไหนไม่รู้หรอกแต่ที่รู้ก็คือลงทุนรักผมเนี่ยนะ
รับรองผมเนี่ยเทหมดหน้าตัก I love you นะจุ๊บจุ๊บ baby.
ลงทุนเล่นมุกขนาดนี้ยังไม่หาอีกเนาะ

ใช่แล้วค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นตรงนี้แล้ว ไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวพร้อมกับไปชมกติกา
กันดีกว่า ไป กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝา

แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเศรษฐีใหม่

ครั้งต่อไปจับแจกห้าสิงหาคมนี้